อยู่ที่เชียงใหม่เพราะว่าอะไรเป็นเมืองเก่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยนะ
เยอะมากเลยค่ะเหมือนพี่คนนี้เลยสองคนนี้
ไปทำบุญไกลถึงที่นี่เลย
เรานำเสนอข่าวไปแล้วแต่ว่าเรื่องดีมันยังไม่มีไม่หมดไง

เจอพี่นุ้ยทั้งทีค่ะบันเทิงไทยรัฐก็เลยขอถามถึงความพิเศษของทริปบุญครั้งนี้สักหน่อยก็แล้วกัน
พี่นุ้ยเนี่ยบอกว่าทริปครั้งนี้ลงตัวไปหมดทุกอย่างเลยคุณผู้ชม
เริ่มตั้งแต่การเดินทางไปยังวัดต่างทั้งเก้าวัด
สามารถทำได้สำเร็จภายในหนึ่งวันตามที่ใจตั้งเอาไว้
คือวันหนึ่งทำบุญเก้าวัดมันไม่ใช่เรื่องง่าย
เหนื่อยนะแค่ไปวัดเดียวทั้งแดดร้อนทั้งสภาพอากาศ

แต่ว่าเขาก็ทำจนสำเร็จแล้วไปเก้าวัดในหนึ่งวัน
แต่ละวัดนะเมื่อทำบุญแล้วก็มีพระค่ะสวดให้พรด้วย

ความโชคดียังไม่หมดเท่านั้นคุณผู้ชม
ตั๊กกับพี่นุ้ยเนี่ยยังได้ทำพิธีสืบชะตาด้วย
เป็นพิธีเก่าแก่ของชาวล้านนาค่ะ
แล้วก็ไม่มีโอกาสได้ทำกันง่ายนะ
ก็เลยอิ่มบุญกับพิธีกรรมครั้งนี้ค่ะเป็นพิเศษเลยทีเดียว
ส่วนคนที่สงสัยสังเกตนิดนึงไหม
พี่ตั๊กทำไมพี่ตั๊กเขาจัดเต็มเล่นใหญ่
เสื้อผ้าหน้าผมเกินเพื่อนหรือเปล่า
เป็นแบบล้านนาแบบนี้เลยอะสวยนะงามแต๊เลย
ทำไมต้องจัดเต็มขนาดนี้เอาไปฟังกันค่ะ
เขาตั้งใจไปไงคือทำบุญถ้าเราตั้งใจแล้วเนี่ย

แต่ถ้าไปแบบรีบร้อนนะพี่ยังบอกกับพี่ตั๊กเลยนะ

แล้ววัดหนึ่งไปนั่งเป็นชั่วโมงชั่วโมงอย่างนี้
มันจะครบไหมโอ้โหไม่น่าเชื่อนะ

จากวันนี้เดินทางไปวัดนี้ไปวัดนี้

เจ้าอาวาสแล้วก็พระทุกรูปเลย
โอ้ย ทำให้พวกเราอย่างเต็มที่เลยอะ โอ้โฮ นะคะ ไม่เชื่ออย่า ลบหลู่ ปังๆ อืม ค่ะ จริง อืมสาธุเลยเนาะ อ๋ออะช่วงกลางๆปีแบบนี้คนเขาก็ทำบุญแบบว่าทุก ทุกไตรมาสนะต้นปี กลางปีแล้วก็ท้ายปีคุณผู้ชมค่ะถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถนะหาข้อมูลแล้วก็ไปทำบุญ กันได้เหมือนกัน ใช่ อืม ค่ะ อืมถูกต้องแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหต้องบอกว่าปังจริงนะหลังจากที่หลายๆคนทำบุญหรือว่ามู เตลูกันแล้วนะคุณผู้ชม ค่ะ